ยังมีอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากในโลกโซเชียล
ตอนนี้เนี่ยโด่งดังมากเลยนะคะ
ชาวเน็ตเข้าไปชื่นชมกันเยอะถึงความน่ารักขยันและอดทนค่ะ
ไหนก็มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ไปไหมครับมอเตอร์ไซค์ นี่นี่นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะคะ
นี่คือคุณลุงพีรพลอังควานิชอายุหกสิบสามปี
อดีตเนี่ยนะคุณลุงเนี่ยเคยทำงานในธนาคารแห่งหนึ่งด้วยนะ
แต่ว่าตอนนี้เกษียณมาได้สามปีแล้วจ้า
คุณลุงก็เลยผันตัวมามาทำอะไรรู้ไหมคะ
เห็นกระเป๋าเขียวชุดแบบนี้แน่นอน
ผันตัวมาขับแกรปส่งอาหาร โอ้โห ว้าว
แล้วในทุกวันนะคุณลุงจะพาคุณป้า
ซึ่งเป็นศรีภรรยาคนนี้ซ้อนท้ายไปด้วยตลอดเลย
ลุงกับป้าขับผ่านไปทางไหน
ใครได้เห็นนะก็อดชื่นชมในความขยันอดทน
แล้วก็น่ารักของทั้งคู่ไม่ได้เลยจริงเห็นไหมคะ
ล่าสุดนะคะไปส่งอาหารแล้วลูกค้าเนี่ยชื่นชม
ถึงขนาดที่ว่าขอถ่ายภาพกับคุณลุงคุณป้า
ลงโซเชียลแบบนี้เลยก็เลยเกิดเป็นกระแสด่งดังขึ้นมานะคะ
พากันแชร์ภาพพากันแห่มาคอมเมนต์ชื่นชมกันเยอะแยะ

บางคนนี้เขาบอกว่าอุ้ยคุณลุงอายุขนาดนี้แล้วเนี่ย
ขยันแบบนี้ล่ะทำไมไม่พักผ่อนไป
ส่วนบางคนก็บอกว่าลุงไปไหนป้าไปด้วยน่ารักจริงเลย
ส่วนอีกหลายคนนะคะเขาก็มีคำถามว่า
เอ๊ะทำไมลุงกับป้าถึงต้องซ้อนท้ายกันมาส่งอาหารแบบนี้
คุณลุงคุณป้าก็เลยบอกว่าตอนแรกเนี่ยลุงมาก่อนเพราะว่าลุงเนี่ยเกษียณแล้ว
แล้วคนเกษียณเนี่ยเคยทำงานมาตลอดใช่ไหม
ก็ไม่อยากอยู่บ้านเฉยมันรู้สึกไร้ค่าลุงก็เลยมาหางานทำ
แล้วต่อมาเนี่ยพอโดนพิษโควิดสิบเก้าเล่นงานไป
คุณป้าจากที่คุณป้าเนี่ยขายอาหารอยู่คุณป้าก็เลยขายอาหารไม่ได้
ลุงแกก็เลยเอ้าป้ามานั่งแกรปซ้อนท้ายแล้วไปขับรถส่งอาหารแก้เครียดกันดีไหม

กันแบบนี้ก็เลยไปช่วยกันส่งอาหารโอ้โหน่ารักมากอะคุณผู้ชม
ใครได้เห็นคุณลุงกับคุณป้าทักทายแล้วให้กำลังใจคุณลุงคุณป้ากันได้นะคะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมคุณลุงคุณป้าถึงแม้ว่าจะเกษียณไปแล้วเนี่ย
อยู่บ้านเฉยก็ได้นะสบายนอนกินเงินบำเน็ตบำนานกันไป
แต่ว่าไม่เพราะว่าคุณลุงแกบอกว่าแกไม่อยากอยู่บ้านเฉยเป็นตัวอย่างนะ
ไปไหนก็ไปด้วยกันแบบนี้อุ่นใจผมว่านะคนหนึ่งก็คอยช่วยถืออาหารนะ
คนหนึ่งก็ขับไปแบบนี้ถือว่าเป็นภาพน่ารักมาให้
ใช่เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับใครที่กำลังท้อแท้อยู่นะครับ